คุณเดินแถวนั้นไม่ได้นะ สูบคุณลงไปนะ ทำไมอะ หนุ่มอย่างฉันสูบฉันยังไปสวรรค์
แต่อย่างเธอน่ะสูบน่ะโอ้ไม่เอาวันนี้เธอไม่เอามาหิตเธอเป็นคนดีวันนี้ฉันเชื่อ
ชมเธอ ฉันรักเธออยู่ ไม่ได้ไม่ได้รักพี่หนุ่มอยู่วันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้ตีกันวันนี้เธอโอเคเธอทำดีเธอทำถูกเธอเลิศ
เธอเลิศเธอเป็นคนไม่อมหิตเธอจิตใจดีเธอเป็นคนดี
แม้ความจริงแล้วจิตใจเธออมหิตยายหวนก็เลยทำไข่พะโล้มาให้เธอ
เพราะนางชอบกินไข่พะโล้ ผลพลอยได้เลยได้กินไข่พะโล้กับขาหมู
ยายหวนบอกอุ๊ยตายแล้วเธอเข้าข้างฉันมันไม่ได้เข้าข้างหยวนเขาไม่ได้เข้าข้างเรา
เขาทำไปตามหน้าที่พิธีกร ยายหยวนก็เลยนั่งต้มไข่บนรถฉันถามยายหยวนเธอทำอะไร

เอาจริงนะเมื่อวานเลยคุณแม่พี่หนุ่มก็เป็นห่วงคุณแม่มากเลยนะ

เป็นห่วงเรื่องพี่มดไงคือพี่หนุ่มเขาเป็นคนแบบไม่แสดงออกเยอะ
แต่คือถ้าเกิดต่อคนรอบถ้าไม่ใช่ตัวตนเขาจะรู้ว่าพี่หนุ่มรักคุณแม่มาก

ตัวเอียงจี้มึงไปโลกสวยตรงวิภาวดีรังสิตไป
ไม่ใช่ไงไปยืนอยู่ตรงกลาง
เป็นห่วงพี่มดแบบกลัวเขาไปไปเจออะไรที่ไม่ดี อ๋อ เขาก็เลย พี่หนุ่มงงอยู่ อ๋อ
นี้จะสวยงามขึ้นแล้วก็ทัวร์จะไม่ลงถ้ามึงไม่ปั่นเนี่ยแหละ
เขาจะเป็นยังไงเขาจะเครียดไหมนั่นนี่มาใคร

คุณแม่เหมือนแบบเป็นเป็นวัวกระทิงสเปนที่แบบพร้อมที่จะแบบว่า
ดุดันแล้วพร้อมที่จะแบบแหกตลอดเวลาไง
เอานี้สิเอาหมอรัสเซียสิ
ไม่ปั่นไม่มันยังไม่ตื่นไงมันไม่ใช่เวลามันไง แล้วมีการฉันบอกเออฉันเริ่มชินกับรายการ ไม่เขา ไม่ก็แล้วแต่ character เขาบอกผิด character ไม่มี
ยังไม่ตื่น ไม่ตื่น ตื่นแล้วคุณแม่แต่ เหมือนคุณตื่นทุกวันทั้งทุกชั่วโมงคุณทุกวินาที